สีแดงไม่กระพริบจะกระพริบตอนที่มันจะไป
กระพริบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็วืบไปเลย
เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเขาก็บอกว่าเป็นผีโพงผีเป้าประมาณนี้
แต่ละพื้นที่มันจะเรียกไม่เหมือนกัน
อย่างพื้นที่นี้เขาอาจจะเรียกผีกระสือ
แต่อย่างพื้นที่แถวบ้านผมอย่างดวงไฟที่เขาเห็นกันเนี่ย

บุกพิสูจน์กระสือคุณผู้ชมค่ะ
ในเมื่อมันยังหาคำตอบที่เป็นในลักษณะทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
เราก็ต้องหาคำตอบกันต่อไป
สำหรับเรื่องลี้ลับนี้ถามว่าทำไมต้องนำเสนอข่าว

ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีบอกว่า
ตอนนี้นะหลังจากที่ประโคมข่าวออกไปตีแผ่ข่าวออกไป
ตอนนี้กระสือโกรธกระสือไปบุกกินหมูของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้
ชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้หมอปลาจากมือปราบสัมภเวสี
ต้องลงพื้นที่ไปพร้อมนักข่าวของเรานะคะ
ไปที่บ้านใหม่สัมพันตาตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณเห็นไหมวงกลมสีแดงชาวบ้านเขาเห็นแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บเป็นไฟแบบนั้นนะคะแต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ไงว่าไอ้ไฟแว๊บแว๊บแบบ
ไฟจากอะไรไฟจากไฟฉายหรือเปล่าไฟจากอะไรก็มันหาคำตอบไม่ได้ก็ต้องพิสูจน
คุณผู้ชมหลังจากที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาจากเพชรบุรีลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

หมอปลาค่ะเดินเท้าจากถนนไปสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร

จู่คุณคะความพีคมันอยู่ตรงนี้
จู่หมอปลาบอกว่ามีอาการหาว
น้ำมูกไหลน้ำตาไหล
เหมือนสัมผัสได้กับพลังงานบางอย่าง

ที่มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าพลังงานอะไร
บริเวณช่วงทางโค้งซึ่งเป็นสามแยก
ก่อนถึงสวนของนายสาธิต
จุดที่เห็นดวงไฟประหลาดสักประมาณห้าสิบเมตร
หมอปลาบอกว่าไอ้พลังงานอะไรบางอย่าง

ว่าเป็นพลังงานของดวงวิญญาณอะไร
หรือเป็นพลังงานของดวงวิญญาณกระสือ
ที่ชาวบ้านพบเห็นฟังเสียงหมอปลาค่ะ เราไม่จับเราแค่แผ่เมตตาให้เขารับกุศลเพื่อให้เขาหมดเวรหมดกรรมนั้นอยู่จุดนั้นให้กลับไปผุดไปเกิดเสีย
คุณมาวนเวียนมากินของเน่าเหม็น อันนี้มันมันมันไม่ใช่ไง หมอปลาบอกว่าก็อย่าไปไล่เขาเลย
ทำบุญให้เขาให้เขาไปเกิดนะ

ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากที่เรามีการนำเสนอข่าว

เลี้ยงไว้ตายไปสองตัว
ชาวบ้านเชื่อว่าที่ตายไป

โกรธที่ชาวบ้านไปให้ข่าว
พบเห็นดวงไฟในหมู่บ้าน

เนี่ยผมไม่มีป่วยไม่มีอาการอย่างนี้
แต่มันมีช่องตะขาบเข้ามาได้นะ

ไม่มีมันไม่ป่วยถ้ามันป่วยเหงาอยู่
ซึมอย่างนั้นผมก็เออว่ามันป่วย

ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเกิดจากนั้น ครับผม ในใจผมคิดนะ

เจอก่อนหน้านั้น โอ้หลายวัน กี่วัน
แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาอย่างนี้ เมื่อวานเนี่ย

ลงพื้นที่ไปเลยค่ะนักข่าวของเรา

ไม่มีนะไม่เจออะไร ไม่เจอไม่เจออะไรเลย

ความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะคะ